ดูเหตุการณ์นี้นะคะที่พลเมืองดีเขาบันทึกภาพเอาไว้ได้เป็นเหตุการณ์ที่โอ้โห

โอ้โหคือไม่กลัวอะไรเลยรถก็อยู่หลายคันบนถนนนะ

ฝ่ายที่ใส่เสื้อคลุมสีดำเนี่ยนะคะ
ถือมีดยาวออกมาเห็นไหมคะนี่มีมีด
ก็ตามรถจักรยานยนต์อีกคันนึง
ที่ใส่เสื้อคลุมสีน้ำเงินครับนี่ค่ะ
แต่รถจักรยานยนต์อีกคันเขามีปืน
ชักปืนออกมายิง อ๋อเจอปืนเข้าไป
ใช่ไงฝ่ายหนึ่งมีดฝ่ายหนึ่งปืนครับ
โอ้โห ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไปที่คนโพสต์นะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนปฐุมธานีลาดหลุมแก้ว
หน้าสถานพินิษฐ์คุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดปฐุมธานี
เขากำลังขับรถกลับบ้านเห็นวัยรุ่นถือมีดไล่ฟันกัน
เขาก็บีบแร่กะว่าอะวัยรุ่นคงกลัวคงตกใจ
แล้วก็จะหยุดก่อเหตุไม่กลัวค่ะไม่ตกใจไม่อะไรทั้งนั้นอะ
เนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งมีปืนด้วยโอ้โหฝ่ายหนึ่งมีดฝ่ายหนึ่งปืน
คือไม่สนใจอะไรเลยนะคะแต่ยังดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บ
คนที่เขาถ่ายภาพเอาไว้ได้แล้วเขาให้ข้อมูลกับทีมข่าว
เขาบอกว่าดูสังเกตดูนะคะจักรยานยนต์สองคันนี้
น่าจะเป็นนักเรียนช่างกลนะคะ ครับ

ด้านนายคมสรรจันทสุขเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสถานพินิจ
คุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดปฐุมธานี
ก็ให้ข้อมูลว่าช่วงเช้าประมาณเกือบแปดโมง

ได้ยินเสียงนะคะเสียงแตรรถเนี่ยดังเป็นช่วงช่วง
แล้วก็ได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืนหนึ่งนัด
ตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงท่อเหมือนกับท่อรถจักรยานยนต์แต่งของวัยรุ่นนะคะ
ก็เลยไม่ได้ออกมาดูเพราะว่ามีฝนตกด้วย
ได้ยินนะถึงจะขับผ่านเลยสลาไปแต่ก็ได้ยินนะเสียงดังอยู่นัด มันได้ปั้งนัดเดียวนี่แหละผมได้ยินนะ ได้ยินเสียงปืนยังไง ตอนนั้นคิดเลยไหมว่าเป็นเสียงปืนแน่นอน ผมก็ไม่แน่ใจผมนึกว่าเป็นเสียงพวกรถมอเตอร์ไซค์ท่อดังอะท่อระเบิดอะ

แต่ก่อนมีนะครับ แต่ห่างมาสักพักแล้วไม่ค่อยมีแล้วทีนี้
แต่เพิ่งนี่แหละครับเปิดเทอมวันแรกก็ ไปดูคลิปก็น่าจะใช่
พันธุ์ตำรวจเอกอเนกสะทองอยู่ผู้กำกับสภ.เมืองปทุมธานีบอกว่า
ตอนนี้กำลังไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ
ว่ารถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นทั้งสองคันเป็นของใคร
ตำรวจเองก็บอกว่าก็น่าจะเป็นนักเรียนจากสถาบันอาชีวะที่อยู่แถวนั้นนั่นแหละ
เพราะว่าเคยได้รับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาสค่ะ
แล้วก็วันนี้เปิดเทอมวันแรกค่ะครับก็เปิดเทอมปุ๊บลุยเลยมั้ง
มาแบบเนี่ยลุยเลยเนี่ยแต่เบื้องต้นตอนนี้ยังไม่มีใครบาดเจ็บ
หรือว่ามาแจ้งความร้องทุกข์อะไรที่สภ.เมืองปทุมธานีนะคะแต่
วันแรกเอาเลยค่ะ กลัวไม่ทันหรือไงกลัวช้าเหรอ